กรณีชายที่อ้างตัวเป็นประหลัดอบจนครราชศรีมานะครับที่ลงไปเกลี้ยกราด
ต่อว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลืออุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
โดยบอกว่าทำให้เกิดการรถติดเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายพร้อมทั้งถูกตั้งกรรมการสอบวินัยด้วย
ล่าสุดวันนี้ข้าราชการคนนี้เข้าไปขอโทษทีมกู้ภัยแล้วนะครับ

คำขอโทษจากใจข้าราชการวัยกลางคนที่ปรากฏในคลิปเช้า
สารภาพตรงไปตรงมาอย่างไม่เขินอาย
รับมีความเครียดสะสมจากปัญหาส่วนตัว
จึงแสดงพฤติกรรมฉุนเฉียวเกลี้ยวกราดชี้หน้าด่าทอกู้ภัย

ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บว่าทำงานไม่เป็น
ไม่เคลียร์พื้นที่ทำการจราจรติดขัด
จนมีการนำคลิปออกมาเผยแพร่
สังคมรุมประนามพฤติกรรมสุดกลางของคนในเครื่องแบบ
ข้าราชการขึ้นอีกครั้ง
เดือดร้อนต้นสังกัดต้องออกโรงชี้แจงและแสดงความเสียใจ
ข้าราชการสังกัดสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา

พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในสิบวัน
เนื่องจากชายในคลิปเช้ามีการอ้างตัวเป็นข้าราชการระดับประหลัด
ก่อนเหตุการณ์จะลุกลามบานปลายในนันทภพฉายดิหลก
ซึ่งเป็นชายที่ปรากฏในคลิปเดินทางเข้าขอขมาประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรม
พร้อมกล่าวยอมรับผิดและขอโทษในสิ่งที่ได้ทำลงไป
จากนั้นเข้าสวมกอดอาสาสมัครกู้ภัยที่ตัวเองแสดงพฤติกรรมล่วงเกิน
เขายอมรับด้วยว่ามีความเครียดจากปัญหาส่วนตัว
โดยเพิ่งกลับจากไปเซ็นเอกสารสัญญายาขาดกับภรรยา
ประกอบกับลูกชายก็เพิ่งลาออกจากข้าราชการตำรวจ
เมื่อไปเจออุบัติเหตุจึงเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว
ระบายออกมาเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
พร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้ดื่มสุราและไม่ได้อ้างตัวเป็นประหลัดอบจ.
แต่อาจเป็นการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย
ภรรยามาผมไม่อยากพูดไม่อยากพูดกล่าวถึงเขาว่าเป็นอดีตภรรยา เมาหรือเปล่าพี่วันวันเกิดเหตุ ผมออกจากห้องสารวัตรมงคลที่
โครงการครับคือเราไปเซ็น ว่ายินยอมว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกัน

ครับผมเพราะว่าออกจากห้องสารรับลุงพลเนี่ยจากมาร่วมบัญชัยเนี่ยไม่เกินห้านาทีครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญให้นายนันทภพปฏิญาณต่อตัวเองว่า
จะควบคุมสติอารมณ์ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก
เพราะนอกจากส่งผลกระทบโดยตรงกับตัวเองแล้ว
ชุดข้าราชการที่เขาสวมใส่ยังมัวหมองเพราะอารมณ์ชั่ววูบไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน